ไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะฮะพี่ชายยิงน้องบาดเจ็บนะครับ
เพราะว่ามีปัญหาเรื่องหนี้สินกันค่ะนะแต่ว่าทีนี้มันไม่จบนะฮะ
เพราะว่าฝั่งของภรรยาของมือยิงมาแจ้งความนะครับ
ว่าอ้างว่าคนเจ็บเนี่ยไปขู่อาฆาตเอาไว้อีกนะ
มันก็เลยไปไปมามาเนี่ยโอ้โหเรื่องในครอบครัวนี้อ่า
มีกล้องวงจรปิดของหมู่บ้านแห่งหนึ่งนะฮะ ที่บุรีรำนะครับ
ท่านผู้ชมครับที่ท้องที่ของสพนางรองอันนี้เป็นภาพตอนสองทุ่มสิบนาที
คืนยี่สิบหกธันวาคมนะฮะเมื่อคืนนี้ มีผู้ชายไม่สวมเสื้อนะครับ
ซึ่งก็คือนายวิเชียนเพชรจีนพนาว ชื่อเล่นชื่อปอนะครับ
อายุสามสิบสี่ จะถือมีดนะครับแกว่งไปแกว่งมา
เดินไปเดินมาอยู่นะครับบนถนนแล้วก็เดินเข้าไปในซอยซึ่งซอยมันมืด
อืมในกล้องวงจรปิดก็จะไม่เห็นหรอกว่าไกลเข้าไปเนี่ย
มืดเนี่ยเข้าไปทำอะไรยังไงแล้วในซอยนั้นมีอะไรนะครับ
แต่หลังจากนั้นนะครับสองทุ่มครึ่ง ก็มีผู้ชายสวมเสื้อ
กางเกงขายาวสีดำเดินออกมาในซอยมืดนั้น
ในมือถือปืนแก๊ปยาวมาด้วยนะครับอ่าซึ่งคนคนนี้
ชื่อว่านายปริญญาเพชรจีนพนาวชื่อเล่นชื่อเปี๊ยกอายุสามสิบเจ็ดปี
เป็นพี่ชายของคนที่ท่านเห็นคนแรกก็คือนายวิเชียนนะครับ
เปี๊ยกนะฮะยืนบรรจุกระสุนอยู่กลางถนนในซอยหมู่บ้าน
แล้วก็ยิงออกไปหนึ่งนัดด้วยก่อนจะถอยหลัง
วิ่งหนีไปท่ามกลางความมืดหลังจากนั้นในปอน้องชาย
ก็ถือมีดวิ่งไล่ตามมานี่ฮะอ่าซึ่งคาดว่านี่ครับ
ภาพที่บันทึกได้เนี่ยน่าจะเป็นการยิงนัดที่สองแล้ว
แต่ว่าในปออาจจะยังไม่รู้ตัวว่าถูกกระสุนเนี่ยใส่ตัวไปแล้วนะครับ
แล้วมีพี่ชายมีผู้ชายอีกคนนึงนะครับ วิ่งไล่ตามมาติดติด
คือนายวิชาญนายวิชาญนี่เป็นพี่ชายคนโต วิชาญนี่ผู้ชายคนโต
ปริญญาคนยิงนี้พี่ชายคนกลางส่วนนายวิเชียนเนี่ยคนเล็กนะครับ
ที่ถูกยิงอ่านายวิชาญก็พยายามวิ่งเข้าไปห้ามปราม
น้องชายทั้งสองคนที่มีเรื่องกัน เหตุการณ์เกิดขึ้นคืนที่ผ่านมานะครับ
ในหมู่บ้านมะขามโพรง พื้นที่หมู่สี่ตำบลสะดาวอำเภอนางรอง
จังหวัดบุรีลำในปอถูกยิงไปสองนัดเลยนะฮะ
ที่เห็นวิ่งวิ่งเดินออกมาแล้วก็เหมือนจะไล่เอาเรื่องเขาอะอืม
นี่ถูกยิงไปสองนัดนะครับ เข้าที่ต้นขาขวานะ
ญาติกับชาวบ้านนำตัวส่งโรงพยาบาลนางรองตอนนี้อาการพ้นขีดอันตรายแล้ว
ส่วนนายปริญญาที่ยิงเขาเนี่ยตอนนี้ยังหนีอยู่นะครับหนีไปพร้อมกับปืนที่ใช้ก่อเหตุ
วันนี้ตำรวจสพนังรองกระจายกำลังออกติดตามตัว
เพื่อนำมาสอบสวนดำเนินคดีนะครับคาดว่ายังหนีไม่ไกล
นะก็ประสานญาติญาติว่าถ้า นายปริญญาติดต่อมาหรือว่าพบตัวก็ขอให้นำมามอบตัวกับตำรวจนะครับ
ไม่งั้นก็ต้องไปขอสารอนุมัติหมายจับ
แม่ของทั้งสองคนนะฮะ แม่นี่โอ้โหอายุแปดสิบแล้วนะครับ
บอกว่าค่ำเมื่อวานนี้ นายปริญญาซึ่งเป็นพี่ชายของนายวิเชียนนะครับ
ได้นำเงินหนึ่งหมื่นหนึ่งพันบาทมาคืนให้กับน้องชายที่บ้าน
แต่น้องชายบอกว่ายังคืนไม่ครบ เพราะว่าพี่เนี่ยยืมไปหมื่นห้าไม่ใช่หมื่นหนึ่ง
แล้วก็มีปากเสียงทะเลาะกันรุนแรงอันนี้แม่บอกนะ
หลังจากนั้น ฝ่ายน้องชายนะครับ ฝ่ายพี่ชายนะฮะคือนายปริญญานะครับ
ซึ่งถือมีดมาด้วยนะครับพอคืนเงินให้น้องแล้วถูกน้องหาว่าให้ไม่ครบ
แล้วทะเลาะกันเนี่ยนะฮะตอนนั้นพี่ชายคนโตก็อยู่ก็คอยห้ามนะครับ
นายเปี๊ยกหรือนายปริญญาก็เลยทิ้งมีดแล้วก็วิ่งหนีไป นะทิ้งมีดเอาไว้แล้ววิ่งหนีไป
ส่วนน้องชายคือนายปอหรือนายวิเชียนนะครับหยิบมีดขึ้นมานะมีดที่พี่ชายทิ้งเอาไว้นั่นแหละ
วิ่งตามไปลักษณะเหมือนไล่จะเอาเรื่องตามภาพจากกล้องวงจรปิดอะ
ที่เห็นว่าผู้ชายที่ ถือมีดไปเนี่ยอันนี้คือน้องชายเนี่ยวิ่งไปนะครับ
พี่ชายคนโตก็พยายามเข้าห้ามแต่ทั้งสองก็ไม่ฟัง
สุดท้ายแล้วฝ่ายของนายปริญญาที่หนีไปก่อนเนี่ย ที่ไปเนี่ยคือไปเอาปืนมาที่บ้านนะฮะ
เอาปืนแก๊ปจากที่บ้านมานะครับมาดักรออยู่ที่ถนนในหมู่บ้าน
พอเห็นน้องถือมีด วิ่งตามมาก็เลยยิงใส่ไปเลยนะครับ
กระสุนเข้าต้นขาขวาสองนัดจนบาดเจ็บ
บอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งตกใจแล้วก็เสียใจมาก
ไม่คิดว่าลูกจะทะเลาะกันถึงขั้นจะแทงจะฟันจะยิงกันแบบนี้นะฮะ
แต่ก็ขอให้เป็นไปตามกระบวนการของกฎหมายก็แล้วกัน
เขาก็ไม่อยู่นะยายก็ไปโรงพักตัวเองโอ้ยมันที่ช็อก มันที่ตายใจได้เอง แม่ได้ไป ลูกเอ้ยอย่าทะเลาะกันแม่ได้บอกให้ห้ามไหมนะ ก็บอกนะ บอกว่ายังไงแล้วแม่จ๋า บอกว่าอย่าทะเลาะกันอย่ามาโหบกันกูที่หัวใจวายตายแล้ว
เรื่องนี้นะครับมีพี่สะพ้ายของทั้งสองคนที่มีปัญหากันเนี่ย
เขาเล่าให้ฟังนะนี่เป็นภรรยาของพี่ชายคนโตบอกว่า
เปี๊ยกกับปอนี่ก็มีปัญหาเรื่องที่นากันนะฮะ
โดยเปี๊ยกนะครับซึ่งเป็นพี่คนกลางนะ
ได้เอาลวดหนามไปขึงกั้นที่นาไว้
ทำให้น้องชายคนเล็กก็คือปอไม่พอใจ
เมื่อวานนี้ปอไปรื้อรวดหนามแล้วเปี๊ยกก็ขู่ว่าอย่ามาทำแบบนี้
ปอก็เลยทวงเงินเปี๊ยกที่เปี๊ยกเคยยืมไปนะ
เปี๊ยกเนี่ยยืมไปสร้างบ้านเปี๊ยกเลยบอกว่าเดี๋ยวเอามาคืน
แล้วช่วงค่ำเปี๊ยกเอาเงินมาคืนป่อ ให้มาหมื่นหนึ่ง
แต่ปอบอกยืมไปหมื่นห้าเนี่ยฮะก็เลยมีปากเสียงกัน
ขับรถเข้ามาเอาเงินมาให้ป๋อก็เอาเงินมาโยนสาดเต็มบ้าน
แล้วก็มีปากเสียงเถียงกัน
เปี๊ยกก็ถือมีดมาขึ้นมาจะมาฟันฟันฟันปอ
ใช่แล้วตอนนี้ปอก็ วิ่งถอยลงมาตรงนี้ขึ้นมาบนนี่บนแค่
วิ่งออกมานี่หน้าบ้านเขาก็โยนมีดไว้

นมีดไว้เขาบอกแล้วเขาก็บอกว่าเดี๋ยวกูจะยิงมึง

นั่นแหละเขาสงสัยเขาวิ่งออกไปเอาปืนนั่นแหละ
เขามีปัญหาบาดหมางอะไรกันมาก่อนเรื่องหรือว่ามีเรื่องที่ดงที่ดินอะไรอย่างนี้
มรดกอันนี้จริงไหมครับผม ก็
ก็เถียงกันเรื่องนี่แหละกั้นรวดน้ำกั้นอะไรนี่แหละจ้ะ
เพราะว่ากั้นมดมันไม่มีทางเข้าทางออก
กั้นแล้วพอจะไปถอดออกย่ายยุ่งมาตั้งตรงนั้นตั้งข้างบ้านนะจ๊ะ
เขาก็บอกว่า ถ้ามึงไปแกะ ของกูแตะต้องของกูออกก็
กูจะทำให้พวกมึงอยู่ไม่เป็นสุข

แล้วปอเขาว่ายังไงครับผม
เขาก็บอกว่ากูก็ไม่กลัวมึงดอกอะไรอย่างนี้นะ
เปี๊ยกยิงน้องแล้วก็หนีไปนะฮะตอนนี้ยังตามตัวไม่เจอนะครับ
คุณกิติศักดิ์ที่ลงพื้นที่ไปก็เลยไปหาที่บ้านหน่อย
เพราะว่าเขามีภรรยาอยู่นะครับ
ไปถึงบ้านก็ปิดไฟมืดแล้วฮะ

แต่ตะโกนเรียกแล้วไม่มีใครอยู่บ้านนะครับ
ถามเพื่อนบ้าน ว่าเออเห็นภรรยาของเปี๊ยกบ้างไหม
เพื่อนบ้านบอกว่าหลังจากเกิดเหตุการณ์เปี๊ยกไปยิงน้องชายเกิดขึ้นเนี่ย
ก็ไม่เจอใครอยู่ที่บ้านเลยนะ
แต่รู้ข่าวว่าภรรยาของในเปี๊ยกไปแจ้งความไว้ที่สพนางรอง
เพราะว่าน้องของสามีก็คือในปอที่บาดเจ็บ ที่ไปโรงพยาบาลเพราะถูกยิงเนี่ย
ขู่อาฆาตเอาไว้ว่าเดี๋ยวออกจากโรงพยาบาลมาเมื่อไหร่จะมาฆ่าให้หมดเลย
ก็เลยไปแจ้งความไว้กับสพนางรอง
แล้วคาดว่าที่ไม่อยู่ที่บ้านก็อาจจะเพราะกลัวว่าอยู่คนเดียว
เดี๋ยวเกิดในปอออกจากโรงพยาบาลมาจะเกิดเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นเนี่ยนะฮะ

เรื่องของพี่น้องกันทั้งนั้นเลยนะฮะ